วันนี้เขาเขาเสียตังค์กันแล้วไงพี่ เก็บตังค์เมื่อไหร่ครับเนี่ย เขาเก็บกันตั้งนานแล้วพี่ก็ไปดู
ถ้าผมจะจอดผมต้องทำไงอะพี่
ก็เขาวิ่งเสียตังค์กันแล้วจะจอดยังไงอะ

พี่มาตั้งแก๊งกันรีดทรัพย์คนอื่นเขาอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วพี่มาห้ามไม่ให้ผมจอดได้ไงอะพี่

เขาวิ่งเสียตังค์กันแล้วคุณจะเอาเปรียบเขาเหรอ?
พี่มาไล่คนอื่นไม่ให้จอดแล้วพี่จอดได้อย่างนี้ผมว่าผิดกฎหมายนะ

เอาจริงๆจำได้ไหม พี่จำผมได้ใช่ไหม พี่จำผมได้นะ
ใช่พี่ใช่ไหมยอมรับใช่ไหม ยอมรับนะว่าพี่เป็นคนรีดไถผมเมื่อวานนะ
ที่เป็นคนข่มขู่ผมนะ ยอมรับใช่ไหมนี่พี่ใช่ไหม ยอมรับก่อนว่าใช่ไหม
ใช่ ยอมรับนะชัดเจนนะไม่ผิดตัวนะ อีกคนอยู่ไหน ใช่พี่ไหม
คนหนึ่ง ใช่พี่ไหมอยู่ในแก๊งเดียวกันเมื่อวานที่มาข่มขู่ผมเสื้อดำ
ใช่พี่ไหม เออไม่ต้องมีรูปนะพี่ยื่นบัตรใบขับขี่ให้ตำรวจอยู่ มีรูปไหมครับ
ปล่อยออกไปแล้วพรุ่งนี้ผมโดนทำร้ายพี่จะทำยังไง นะ
ถ้าเอาเขาเข้าคุกได้เนี่ยลูกน้องเขาจะไม่กล้าทำร้าย
แต่ถ้าปล่อยให้ลูกพี่ออกมากลางข้างนอกเนี่ย ผมซวยดิพี่
ถ้าใครโดนแก๊งนี้นะ ถามผมได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าจะแจ้งความยังไง
ร่วมกันแจ้งความนะจะได้ติดคุกลืมๆกันไป ครับผม
พี่มาไล่คนอื่นไม่ให้จอดแล้วพี่จอดได้อย่างนี้ผมว่าผิดกฎหมายนะ
เขาเสียตังค์กัน เอาพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ไม่ต้องรู้ เอาพี่ขับคันไหนเอาพี่ขับคันไหนถ้างั้น
จะถ่ายทำไมเนี่ยครับ